ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

สกลเมืองหนองหันลม
จากสกลเมืองหนองหานลม
ปล่อยน้องระท
คืนคมน้ำตาย้อย
ชอบท่านี้แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่เออ ขอดูอีกทีสิท่านี้เอา music มา ไหนอะท่านี้อะ

เป็นไงเจ้าตัวคุณใบเตยครับ

คิดว่าถูกต้องทุกคำไหม

เพลงนี้นะครับเป็นเพลงเป้าหมาย
ตอนนี้ก็ร้องไปแล้วก็มาเฉลยกันเลยนะครับ

ถ้าสำเร็จความฝันของเด็กน้อยคนนี้น้องใบเตย
ที่จะช่วยเหลือครอบครัวของตัวเอง

มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องใบเตยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ

มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องใบเตยร้อง

คนเก่งน้ำตาแห่งความดีใจนะลูกนี่คือพลังที่หนูได้ทำนะคะ
ทั้งหมดนี้ด้วยตัวหนูเองตอนนี้รับแล้วค่ะหกหมื่นบาท
บาท ตามที่บอกไว้จากเพลงของคุณจินตราภูลาภนะครับ
เตางอยถูกต้องทุกคำ
ตอนนี้หนูทำได้ละหกหมื่นหนูรู้สึกยังไงกับจำนวนเงินที่หนูตั้งเป้าหมายไว้
แล้วมันได้อะลูกมันได้จริงทั้งที่หนูก็ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเก่งเลยนะ
พี่เห็นความพยายามของหนูอะใบเตย
รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจเพราะว่า น้องจะได้มีชื่อเป็นของตัวเอง
แล้วก็เรื่องรถที่จะติดไฟแนนซ์ด้วยค่ะ
เรื่องรถที่ติดไฟแนนซ์มีความสำคัญยังไงคะ?
ถ้าไม่มีรถคันนี้โมตุลก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
บอกว่า โมตุลต้องไป โรงพยาบาลค่ะ
คือโมตุลบางทีกลางคืนกลางค่ำกลางคืนใช่ไหมคุณย่า
เกิดน็อกขึ้นมา ถ้าไม่มีรถแบบเร่งด่วน
อาจจะป่านนี้คงไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
คุณย่ารู้สึกยังไงณตอนนี้ค่ะที่ได้เห็นใบเตยเขา
เขาอยากจะแบ่งเบาภาระอันหนักอึ้งของคุณย่า
ภูมิใจ คิดว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเขาก็คงดูแลน้องสองคนได้ค่ะ
เขาแอบซ้อมไงเขาแอบซ้อมเพลงทั้งวันเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้
แต่เขาทำได้เขาตั้งใจและภูมิใจค่ะ
ตอนนี้นะคะได้ตามเป้าแล้วหกหมื่นแต่เส้นทางนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของใบเตยยังไม่หมด
เพลงหน้าเพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท
เป็นสิทธิ์ของใบเตยที่จะได้ฟังเพราะฉะนั้นอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
พุทธครับ
เพลงนี้ค่ะเพลงที่ห้าค่ะมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถามก่อนว่าใบเตยรู้จักเพลงนี้ไหม เคย
เคยได้ยินทำนองนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอุ๋งอุ๋ง
ต้องตัดสินใจเอาเองคงจะตัดสินใจได้นะครับ
แล้วผีก็ลืมผีก็ลืมโนลา
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

หยุด
ถ้าหยุดรับหกหมื่นบาท
ถ้าสู้ต่อมีลุ้น แปดหมื่น หรือเหลือ สามหมื่น บาทในกรณีที่ร้องผิดนะครับ

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

เสียงดังฟังชัดค่ะหยุดค่ะเพราะว่าไม่ค่อยจะรู้จักสักเท่าไหร่
หยุดในเพลงที่ห้านะครับก็รับเงินที่สะสมมา ในเพลงที่สี่นะครับ
วันนี้น้องใบเตยรับไปเลยนะครับหกหมื่นบาทครับ
เก่งมาก
ตามเป้า เป๊ะนะครับที่บอกกับเราตั้งแต่ตอนมาครั้งแรกนะครับว่าต้องการหกหมื่นบาท
วันนี้ก็ได้หกหมื่นบาทจริง

เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนลูก
การเรียนจะนำพาเราไปสู่การงานที่ดีสังคมที่ดีนะ
เรียนให้ดีเลือกคบเพื่อนให้ดี

และที่สำคัญต้องสอนน้องให้เป็นคนดีด้วย
แล้วน้องก็ต้องเชื่อฟังพี่ใบเตยด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่ใบเตยเนี่ยเขารักพวกหนูมาก
และทำทุกอย่างเลยเพื่อน้องนะลูก
รักกันให้มากอย่าดื้อนะคะ
แต้ว คนสวยทำอะไรก็ได้
ส่วนยิ้มเรียนดีอยู่แล้วนะคะ

โตแล้วก็ช่วยแบ่งเบาพี่ใบเตยด้วยนะคะ
ใครที่อยากอุดหนุนกับข้าวของคุณย่าตูนนะ

ส่งก็สั่งได้ค่ะจะส่งเคอรี่ให้ก็ได้

โทรสั่งปลาส้มได้ยืมตังค์ไม่มีนะคะ
นะคะไม่ได้นะคะ
วันนี้ก็ดีใจกับใบเตยด้วยแล้วก็ต้องขอ ขอบใจ น้องใบเตยด้วยนะครับ
ที่ให้เกียรติถือว่าให้เกียรติมาเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วในรายการของพวกเรา
ที่ได้มาทำให้คนอื่นเขาเกิดกำลังใจลุกขึ้นสู้ชีวิตแบบใบเตยบ้าง
วันนี้ขอบคุณใบเตยมากค่ะขอให้ใบเตยมีความสุขกับครอบครัวที่น่ารักของใบเตยนะคะ
โตขึ้นเป็นเด็กดีทั้งบ้านเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องใบเตยครับ
ภูมิใจ คิดว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเขาก็คงดูแลน้องสองคนได้ค่ะ
หนูรักย่า หนูจะดูแลน้อง หนูจะช่วยย่าทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ส่งมาให้หนู

จู่วันหนึ่งแม่ผมก็ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นครับ

เดือนที่นอนคือทำอะไรไม่ได้

คือสองเดือนก็กายภาพจนเราดีขึ้น
พอดีขึ้นก็กลับมาเจอว่าเป็นโรครูมาตอยด์

คือเงินที่มีก็หมดไป
คือกู้ทุกที่ทุกทางที่แบบมาดูแลเราอะ
เฮ้ยเรานี่หว่าที่ทำให้เขาลำบากขนาดเนี้ย